เนื่องกันเลยประเด็นการเมืองเรื่องของการลงประชามติ
วันนี้นายกรัฐมนตรีแสดงความคิดเห็นนะคะยืนยันบอกว่า
ตัวเองนั้นจะผ่านร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะ แล้วก็
จะให้คำถามพ่วงนั้นเห็นชอบด้วย ส่วนทางด้านของอดีตสส.
ประชาธิปัตย์เชื่อว่าความเห็นของนายกรัฐมนตรี
อาจจะสุ่มเสี่ยงผิดต่อพระราชบัญญัติประชามติได้ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ระหว่างร่วมงาน
ร้อยยี่สิบเก้า ปีโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า
ยืนยันว่าทุกอย่างทำตามรถแมพที่วางเอาไว้ คือต้องเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ไม่อยากให้มองว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ร่างโดยทหาร แต่เป็นการร่างโดยคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญทหาร
เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของการจัดกระบวนการให้จัดทำรัฐธรรมนูญสำหรับการทำประชามติก็เป็นหนึ่งในกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน
ถ้าหากตัวเองเป็นเผด็จการก็คงไม่ให้ทำประชามติ พร้อมแสดงความเห็นส่วนตัวว่าจะเดินทางไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติค่ะ
ผมตอบในฐานะที่ผมเป็นประชาชนคนหนึ่ง แยกให้ออกนะ จากหัวหน้าคสชจากนายกรัฐมนตรี
และไม่ใช่เป็นการชี้นำเพราะหลายคนก็พูดกันไปเลอะเทอะกันไปหมด
ผมก็น่าจะต้องพูดได้ผมปรึกษาฝ่ายกฎหมายมาหมดแล้วล่ะนะนั่นส่วนตัวผมนะอย่าไปเขียนบิดเบือน
ผมก็จะไปลงร่วมลงประชามตินะเป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับ ถ้าถามว่าผมเห็นชอบไหม
ผมก็จะลงเห็นชอบทั้งสองอย่าง เพราะมันอย่างใดอย่างหนึ่งมันไปไม่ได้หมด

เช่นเดียวกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุว่า
ส่วนตัวก็มีความเห็นเช่นเดียวกับนายกรัฐมนตรี เรื่องรับร่างรัฐธรรมนูญและคำถามพ่วง
ส่วนพรรคประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทยแถลงจุดยืนไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ ก็ถือเป็นการแสดงความเห็นส่วนบุคคล
ด้านนายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์เห็นว่า
การที่นายกรัฐมนตรีแสดงความเห็นรับร่างรัฐธรรมนูญอาจเป็นการชี้นำ
เพราะในระหว่างพูดยังอยู่ในชุดข้าราชการและเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของเจ้าหน้าที่รัฐ
อาจจะมีคนนำไปร้องเรียนกับกกต.เพราะสุ่มเสี่ยงว่ากระทำการผิดพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติมาตรา ห้าสิบหก และมาตรา หกสิบเอ็ด
ส่วนนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเชื่อว่าความเห็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ชักชวนคนอื่น
ออกมาเชิญชวนให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ก็สามารถทำได้เช่นกัน
ส่วนทางด้านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
เชิญชวนประชาชนให้มาใช้สิทธิ์ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้
สะท้อนถึงความต้องการของประชาชนและให้พิจารณาถึงข้อดีข้อเสีย
ส่วนผลจะออกมาเป็นอย่างไรไม่ขอวิจารณ์ในเรื่องดังกล่าว
ขอให้กระบวนการดำเนินการไปด้วยความโปร่งใสค่ะ